ตีกันมีอาวุธปลาระเบิด
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ให้ไปดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะอาจจะเห็นว่าฟ้ามืดแล้วแต่มันไม่ใช่กลางดึกนะคุณ
ยังหัวค่ำอยู่เลยช่วงประมาณหกโมงเย็นถึงทุ่มฮะ
นี่ครับต่อหน้าต่อตาคนที่เขามาออกกำลังกายตรงเชิงสะพานเจษฎาบดินอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

เป็นลานที่เขามาออกกำลังกายกันแต่วัยรุ่นดันใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสมรภูมิรบประกาศศักดายกพวกตีกัน
เห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีนักเรียนมัธยมนะ
สังเกตจากกางเกงวอร์มที่เด็กใส่นะครับขี่จักรยานยนต์มาหลายคันที่ใต้สะพาน
แล้วก็ขับออกไปซึ่งขณะนั้นมีประชาชนมาออกกำลังกายและแท็กซี่เขาจอดพักผ่อนอยู่หลายคันนะครับ
เด็กกลุ่มนี้หายไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็กลับมาใหม่อีกรอบ
โดยมีคู่อริขี่จักรยานยนต์แล้วก็ย้อนสอนมาดักรออยู่แล้ว
ตีกันฮะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ผมอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตร
เด็กบางคนนะผมส่องไปนะคุณมีปืนด้วย

ขณะสองฝ่ายวิ่งไล่กันก็มีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นด้วย
แล้วก็เห็นว่าพวกเขากรูกันเอามีด
ไปฟันจักรยานยนต์ของอีกฝ่ายที่ล้มอยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครบาดเจ็บบ้างหรือเปล่านะ
โชคดีที่ตำรวจมาถึงเด็กพวกนี้
ก็เลยแยกย้ายขับรถหลบหนีไปนะครับ
ตอนแรกก็มีมอไซคันหนึ่งมาค่ะ
เป็นเด็กนักเรียนถือถือปืนนะคะเห็นว่าเป็นปืนเลย
แต่หนูไม่รู้ว่ามันจริงหรือปลอมค่ะ
สักพักนึงพอเขาตีกันไปก็จะมีเสียงระเบิดดังเลยค่ะ
พอเขาไล่กันสักพักก็มีรถล้มเขาก็ฟันรถ
ประมาณนี้ค่ะก็ถือมีดล่องกันเลยค่ะ
ก็กลัวนะคะแล้วก็มีคนเขาออกกำลังกาย
มีคนเขานั่งเล่นแท็กซี่เขาจอดรถนอนกันแถวนั้นนะคะ
นี่แหละฮะชาวบ้านเลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามา
ตรวจสอบแล้วก็ปราบปรามหน่อยนะครับ